ก็มาเป็นกำลังใจให้กับสาวคนนี้ต่อเลยค่ะนักร้องสาวลูกทุ่งดอกย่าในป่าปูน
เป็นใครไปไม่ได้พี่ตายอรไทยนั่นเองที่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ปกติพี่ตายอรไทยจะร้องเพลงเศร้า
เราเข้าใจแต่ว่าไม่เคยได้โพสต์โซชงโซเชียลตั้งสเตตัสอะไรเศร้าสร้อย
มาคราวนี้ค่ะสามวันที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมคล้ายกับคนกำลังอกหักนะ
เออจะอกหักยังไงอะเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นนักข่าวบันเทิงมาเอาจริง
ยังไม่เคยรู้เลยพี่ตายอรไทยมีฟงมีแฟนอะไรกับเขาหรือเปล่าพอ
เจอสื่อมวลชนก็เลยถามเลยดีกว่าถามกันตรงนี่แหละพี่ตาย
โอเคอยู่หรือเปล่าเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ยอมรับตรงพูดกันซื้อเลยจ้ะแม่

บาดแผลหัวใจยังสดใหม่อยู่เลย
กะว่าเอออีกสักระยะจะเปิดตัวให้พี่สื่อมวลชนได้รู้กันแหละ
แต่มาเจอคลื่นแทรกซ้อนไปซะก่อน
เออก็เลยทำให้รักครั้งนี้ของตายอรไทยนั้นผิดหวังมากเลยล่ะค่ะ
แกเสียใจนะเพราะพี่แกไม่ค่อยได้แบบว่าแสดงความรู้สึกเนาะ
ไปฟังความรู้สึกของตายอรไทยกันหน่อยค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอได้
มันเป็นธรรมดาที่เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
ทีมีเรื่องของความรักอะไรพวกนี้ค่ะ

ถึงที่สุดที่วันหนึ่งเราตัดสินใจ

แต่ก็ไม่อยากลงรายละเอียดอะไรลึก

แล้วก็ ก็จริงมันเรื่องมันก็จบไม่ดีแต่เราก็อยากจบกันด้วยดีมันเริ่มจากความ
เป็น เพื่อนแล้วก็ค่อยๆขยบสถานะมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีแต่เรื่องดีๆมาตลอดแต่ว่า
ก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อย่างที่ที่ที่หลาย ๆ คนมีสิทธิ์เจอเจอ แล้วก็คิดว่าเราควบคุมไม่ได้ แต่เรามีสิทธิ์
ที่จะเลือกที่จะเดินต่อไปได้

ไผ่ไม่เกี่ยวค่ะเขาอยู่ทุ่งนาน

อืมข้ามคำนี้ไปเลยได้ไหม
วันที่แล้วคือเหมือนโดนรถชนเลย
โอ้โหนี่แผลหมาดเลยอะ

เราควบคุมความรู้สึกของอีกคนไม่ได้
แต่เราจะต้องดูแลความรู้สึกแล้วก็เยียวยาหัวใจตัวเองให้ดีที่สุด
หวังว่าจะผ่านไปได้กับความรักครั้งนี้
รักครั้งใหม่สดใสแน่นอน

พี่ต่ายเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆแน่นอนคุณผู้ชมค่ะจาก